ถ้าพิสูจน์ได้ว่าสองคำถามเนี่ย
บาดแผลขาข้างฝาเกิดจากใบพัดเรือ ครับ
แล้วก็ตกท้ายเรือจริงโดยมีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์
หรือคลิปวิดีโอหรือกล้องวงจรปิดเนี่ย

ดังนั้นแซนเนี่ยจึงไม่ควรโดนข้อหา ประมาท
แซนควรจะโดนข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
นี่มาเถียงแทนแซนผมถามด้วยความเคารพนะมาเถียงแทนแซนนะฮะ

คดี นี้มันเกิดจากการที่มังกรมายักษ์คนเดียวแหละ ว่า

ทำยังไงก็ได้ ต้องไม่ติดคุก ข้อหนึ่ง
ต้องไม่ติดคุก ยกฟ้องได้ ครับ
ที่หลายคนต้องการให้มาออกรายการ
เราได้เจอกันแล้วนะครับพี่อาจ ยินดีต้อนรับสู่รายการอีกครั้งนะครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตื่นเต้นไหม ก็ธรรมดา
หลายคนเขามีกระแสใช่ไหมพี่อัดว่าอยากเห็นพี่อัดออกรายการไทยรัฐทอล์ก
หลังจากทนายตั้มนะฮะผมพูดชื่อก่อนทนายก่อนหน้า
คือหลังจากทนายตั้มออก ก็ มีคนถามว่าแล้วเมื่อไหร่พี่อาจไปออกครับ
ใช่ ถามมาทั้งส่วนตัวถามมาทั้งโซเชียลของไทยรัฐด้วยนะ ถามมาทั้งทีวีหลังจากทีวีออกนะครับ ครับ
ทุกคนสมใจแล้ว วันนี้ขออนุญาตคุยกันทุกเรื่องนะครับคุณอัด

ผมอาจจะถามพี่อัดในฐานะนักถาม ส่วนพี่อัดอาจจะเป็นนักวิชาการที่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์หลังจากอัยการส่งฟ้องอัยการสูงสุด
เรื่องเกี่ยวกับสำนวนแตงโมคดีแตงโมนะฮะ
คือคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่อัยการจังหวัดนนทบุรีเป็นผู้เป็นโจทก์ฟ้อง ไม่ใช่อัยการสูงสุด แก้นิดหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวคนฟังจะเข้าใจ อ่าอ่า ค่ะ
อัยการนนทบุรีคืออัยการดาวนี่แหละ ใช่ครับ

ครับเป็นรูปของคณะทำงาน ครับ อ่า
ไม่ฮะตอนนี้จบแล้วครับก็คือไปสู่ศาลละ เข้า สู่กระบวนการของศาลที่จะมีการนัดคุ้มครองสิทธิ์ เห รอ
กันยานี้ก็เป็นนัดหยุดโลกเหมือนกันเพราะว่าคุณแม่จะไปเจอกับผู้ต้องหา

มันฝันไป นั่นคือความฝัน
เป็นความฝันที่ไม่เป็นจริง ในมุมมองพี่อาจนะ ใช่

ครับ งั้นเราไปคุยย้อนหลังอีกสักนิดสักหน่อย

คือจริงๆสิ่งแรกคือหนึ่ง เขาไม่ใช่แม่ผม
ผมยืนยันมาตลอดว่าเขาไม่ใช่แม่ผม
ถ้าเป็นแม่ผมเนี่ยแม่ผมสอนให้เป็นนักต่อสู้
ไม่ได้ว่าไม่ได้เห็นเงินดีกว่าลูก
นี่จะเป็นแม่ผมนะ เขาให้สู้มันจะสู้เพื่อเงิน ครับ

ยังไม่ได้อวยพรก็เลยอวยพรผ่านรายการผมหน่อยสิ
ก็อวยพรไปแล้วว่าสิ่งที่เขาได้เงินได้ทองไป
ก็ขอให้เขามีความสุขกับเงินทองที่เขาได้ไป

จับมงจับมือเห็นประคองขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นลิฟต์กันนะ
คือเราก็คิดว่าเขาน่าจะ เปลี่ยนทัศนคติใหม่นะ ครับ

แม้ในบทสัมภาษณ์นั้นนะฮะในวันเกิดนะอาจจะพูดว่าไม่โกรธคุณอัดนะ
แต่ว่าในนั้นก็มีรายละเอียดหลายอย่างที่เขารู้สึกว่าผิดใจกับคุณอา
เช่นเรื่องเกี่ยวกับบาดแผลเรื่องเกี่ยวกับคลิป

คือผมพูดตรงนะ คนโกหกก็โกหกตลอดเวลาแหละ

เขาไม่เคยพูดแล้วไม่เกี่ยวกับเงิน

ผมเป็นพ่อคนผมมีลูกสาว

ความที่เป็นพ่อแม่เนี่ย

อย่างไรเนี่ยนะเรามีความรู้สึกเลยว่า

ที่ถามตำรวจถามอัยการ
ถามหมอชันสูตรการตาย
ถามใครก็ได้ในประเทศไทยก็ได้
ว่าสองประเด็นแรกเลยหนึ่ง
ขาข้างขวาเนี่ย เกิดจากใบพัดเรือจริงหรือไม่ สอง อ่า แผลริ้วๆอะ
แล้วก็มีคมข้างในลึกใช่ไหม ด้านยาวด้านยาวเนี่ย
ที่มันลึกๆที่เขามาทำแผนประกอบการของตำรวจอะนะ ถูกสอง แตงโมเนี่ย
ไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย แล้วก็พลัดตกเรือโดยการจับขาแซนทั้งสองข้างเนี่ย
นะแล้วตกเรือกลับแล้วตกกลับเรือด้านซ้ายเนี่ยจริงหรือไม่ ค่ะอืม
เราแค่ถามสองคำถามเนี่ย เพราะเราบอกแล้วว่าถ้า พิสูจน์ได้ว่าสองคำถามเนี่ย นะ
หนึ่งบาดแผลข้างฝาเกิดจากใบพัดเรือ นะ แล้วก็ตกท้ายเรือจริงโดยมีหลักฐาน ครับ
นิติวิทยาศาสตร์หรือคลิปวิดีโอหรือกล้องวงจรปิดเนี่ย เรายินดีกราบเลย กราบเลย
กราบทุกคนที่เอาหลักฐานมาแสดง เกือบเดือนละ แต่ก็ไม่มีใครยืนยันเลย
ยังไม่มีใครออกมาพูดแม้แต่ประโยคเดียว
แต่จะไปตัดบทแต่คำว่าประมาท

และเรื่องคลิปที่คุณแม่เขาถามนะถามด้วยความรักนะพี่อัด

เห็นเขาบอกว่าคลิปเป็นคลิปปอกมีดปอกผลไม้

เราพูดแต่ว่ามันมีการทำให้เกิดบาดแผลขาข้างฝา

ทุกวันนี้เขายังพูดกันอยู่เขายังล้อกันอยู่นะฮะหลายคนนะฮะว่า
มันมีคลิปในการฆ่าฆาตกรรมขนาดนั้นเลยนะ

แล้วก็คนที่ปรุงแต่งเรื่องนี้

กลุ่มที่หน้าเดิมๆ

ก็ กลุ่มทนายเหมือนเดิม
ตกลงเนี่ย ที่เจอศพวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
ซึ่งจริงๆวันวันที่ยี่สิบสี่วันคือวันที่เกิดเหตุ

ประชาชนก็อื้ออึงเลย เพราะว่าหนึ่งผมไม่เคยเห็นผลชันสูตรเบื้องต้น ผมไม่เคยเห็นผลชันสูตรผ่า
เพราะว่าอันหนึ่ง
แล้วแต่มันจะย้อนนับเวลาขึ้นไปได้ว่า เสียชีวิตกี่ชั่วโมง ถูกไหม นี่เราไม่เราเป็นเรื่องที่แปลกอีก ใช่ ฮะ ใช่

ซึ่งแม่เนี่ยขอดูผลชนสูตรของลูกไม่ได้

แม่ไปขอที่สถาบันนิติเวชกระทรวงยุติธรรมก็ไม่ให้ดู

ไปขอที่โรงพักก็ไม่ให้ดู

เราไปทำหนังสือที่รับมอบอำนาจจากคุณแม่ไปขอก็ไม่ให้ก็ไม่ให้

ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกที่หน่วยงานราชการเนี่ย ไม่ยอมให้ดูผลของลูกตัวเอง ใช่ไหม

นี่คืออีกหนึ่งในเรื่องแปลกนานาแบบเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ

แล้วผมก็เชื่อว่าบาดแผลขาที่เป็นริ้วๆเนี่ย ก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ

เพราะว่าหนึ่งบาดแผลที่เกิดจากริ้วๆเนี่ย มันถ้าใบพัดเรือจริงอะ มันจะเกิด แรงกระแทกที่มีความเร็ว นะครับ อืมอืม
ความเร็วรอบเนี่ยนะ มันสา

ดังนั้นเนี่ยบาดแผลพวกนี้เมื่อมันไม่ได้เกิดจากการถูกใบพัดเรือ
บาดแผลพวกนี้เกิดจากอะไร
ผมถามพี่เล็กครับ

ไอ้นี่มันเหมือนกับมีดคัตเตอร์

แตงโมเมื่อตกกลับเรือด้านซ้าย ครับ
แล้วขาเนี่ยจะไปค่อมสองข้าง
ตรงกลางมอเตอร์เหมือนที่ตำรวจจำลอง
แล้วผมถามว่าตักกะอะไรที่มายืนยันว่าแตงโมเนี่ย

จะแหวกยังไงอะในเมื่อมือจับขาแซนอะ สองข้าง อืม

ขับด้วยความเร็วแปดน็อต ของเขาครับ

ผมถามอย่างนี้ก็ได้ว่า ปกติเนี่ย
ก็คือเซ็นเซอร์ ถ้ามีคนโดนใบพัดเรือ ใช่
โดยปกติเขาจะต้องยกหางเรือขึ้น แล้วดู อืม
ถ้ามีการ ที่น้องแตงโมไปโดนใบพัดเรือจริง ค่ะ
ไฟอารามมันต้องร้องที่คนขับเรืออยู่แล้ว ใช่
ไม่ใช่เหมือนที่แซนบอกว่าตะโกนบอกจ๊อบตะโกนบอกปอ
นะแล้วก็วนเรือกลับมาจริงๆคือไม่ต้องวนครับ
จอดแล้วก็ถอยแล้วก็ขนกลับได้เลยถ้ามีมีการตกเรือจริง
แล้วเซ็นเซอร์มันจะฟ้องเลยว่า มีมีใบพัดเรือโดน
นี่มันไม่มีปรากฏอะไรสักอย่างที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์บอกได้เลย
ดังนั้นแซนเนี่ยจะไม่ควรโดนข้อหา ประมาท
แซนควรจะโดนข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
แซนถึงได้มีการ ลำพันในไอจีว่าเป็นผู้ต้องหาจำเป็น

ใช่เห็นเขาเห็นเขาโพสต์อยู่นะ นะ
ผมเชื่อตลอดนะว่าเรื่องนี้ ผมได้คุยกับมังกรพยัคฆ์มาแล้ว

ใช่ มังกรพยัคฆ์เนี่ยนะเป็นคนที่มีอำนาจ

ผมได้มีโอกาสขึ้นไปคุยกับมังกรเป็นยักษ์บนโต๊ะมังกร
แล้วผมก็ได้คุยกันเรื่องนี้แหละเรื่องแซน
มังกรมันยักษ์บอกว่า เขาเชื่อแซน
เขาบอกว่าแซนไม่รู้จะโกหกไปเพื่ออะไร
ที่ให้ตัวเองต้องมารับโทษ ในคดีประมาท

ผมก็แย้งมังกรพยัคฆ์ไปว่า แล้วมันจะรับโทษอย่างไร อืม
ในเมื่อมันไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
แล้วก็ มันไม่มีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์อะไรมารองรับเลยว่า

ผมก็บอกว่าสิ่งที่พูดเนี่ยถ้าเกิดเป็นลูกของมังกรพยัคฆ์ล่ะ

แล้วมังกรมายักษ์เนี่ยจะรู้สึกอย่างไร
ถ้าเกิดว่าแตงโมเป็นลูกสาวมังกรพยัคฆ์อะ

เพราะผมก็ทราบอยู่แล้วว่ามังกรพยัคฆ์เนี่ย
เขาสนิทกับ พ่อของคนบนเรือ สองคน

มีทั้งความผูกพัน ในตำแหน่งหน้าที่ราชการ
ดังนั้นเนี่ย ผมถึงโต้แบบเหมือนเราเป็นเด็กนะ
แล้วก็ถามว่าแล้วความยุติธรรมจะอยู่ตรงไหน
เมื่อมังกรพยัคฆ์ เป็นผู้ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม
มังกรพยักษ์พี่พี่อาจนี่พูดทุกไลฟ์เลย

เพราะพี่อัดคุยกับใครพี่อัดอัดเทปหมดเลยใช่ไหม
เราไม่ได้อัดเทปหมดแต่ว่าเรามีพยาน
ที่อยู่ในการพูดคุยกับมังกรพยัคฆ์

คือเขาอยากรู้ว่าเรามีหลักฐาน อะไรที่ตำรวจไม่มี
เพราะเขากลัวว่าเราอาจจะมีคลิปวิดีโอ เป็นหลักฐานที่
ทำให้คดีนี้มัน ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เหมือนตำรวจที่ทำคดี ค่ะ
เขากลัวว่าตรงนั้นเนี่ย จะเป็นหลักฐานมามัดเขาภายหลัง

ก็ หลังเกิดเหตุประมาณสัก สักเดือน

แล้วก็ตอนหลังก็นัดไปเจอกันที่ห้องมังกรพยัคฆ์

เราสนิทกันมากอยู่แล้ว ครับสนิทกันมากอยู่แล้ว ใช่ไหม
แล้วพี่คุยจำบรรยากาศวันนั้นได้เลย

ไม่ฝันเป็นสิ่งที่เราจดจำไปเป็นประสบการณ์จนวันตาย
ว่าว่าสิ่งที่มังกรพยัคฆ์พูดเนี่ย
มันทำให้ทัศนคติที่ผมมองมังกรพยัคฆ์เนี่ย
เป็นคนที่เป็นคนดี
นะแล้วก็เป็นคนที่มีคุณธรรม
มันทำให้ศรัทธาที่ผมมีวันนั้นก็คือหมดไปเลย
เพราะว่าผมมองเลยว่า

มันไม่มีหลักฐานหรือไม่มีตรรกะอะไรที่
จะมา รองรับกับการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม
แต่เป็นเรื่องของการใช้ความรู้สึกของความเป็นเพื่อน

ของกลุ่มคนที่เกิดที่ก่อเหตุ

แต่ว่าฟังแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้จริง

แต่ปัจจุบันนี้เห็นชัดเจนจากคดีนี้

นี่คือการเขียนบทของมังกรพยัคฆ์เหรอครับ?

พอสั่งการคนได้รับลูกต่อ

ที่เรานอนหลับขึ้นมาแล้วเราตื่นว่า

ผมย้ำอีกทีสมมุติถ้ามันเป็นนิทานนะครับ

ว่าคดีนี้มีเบื้องหลังยังไงฮะ
คือเราหลับไปเนี่ย
แล้วฝันว่ามีการยกหูโทรศัพท์
เฮ้ย ทำยังไงก็ได้

คดีนี้เขาออกแบบสตอรี่ในความฝันเรา

ที่ไปอยู่ในกระบวนการของศาล

ผมผมฝันแล้วผมสะเทือนใจนะ
ทำไมโลกใบนี้ ถึงไม่มีความยุติธรรม

คดีคนจนกับคดีคนรวย
ข้อหาของหกคนบนเรือเบื้องต้นนะผมขออนุญาตอ่านนะครับ
พี่อัดก็ขออนุญาตให้วิเคราะห์ในฐานะนักวิชาการ

ข้อหาที่หนึ่งของคุณปอนะครับ
แก่ความตาย เดินเรือโดยไม่มีใบอนุญาต

ใช้เรือที่ใบอนุญาตหมดอายุ

ของปอเนี่ยครับ ตามหลักของนักวิชาการเนี่ย สี่ ห้า
กระทงที่เขาโดนมาถือว่าเป็นข้อหาที่หนักหนาไหม?
ทิ้งขยะก็เหมือนกับทิ้งขยะมูลฝอยก็โทษปรับ ให้ท่านเหรอ

มีคดีประมาทคดีเดียวที่ โทษสิบปีปรับสองแสน
โอ้ยนี่ถือว่าหนักไหมสมเหตุสมผลไหมในฐานะนัก วิชาการคือ
มันก็สามารถที่โดยตรรกะนะโดยโดยคดีทั่วไปก็คือเหมือนกับคดีรถชน
ก็คือถ้าคุณมีการเยียวยานะเยียวยาผู้เสียหาย
นะ แล้วก็รับสารภาพ อืม

ก็ส่วนมากโทษจำก็รอ คดีของคนบนเรือเนี่ยมันต่างกัน

เพราะแตงโมตายเอง พลัดตกเรือตายเอง
แตงโมไปปัสสาวะพัดตกเรือตายเองไง ไม่มีใครทำไง
ของปอเนี่ยที่เขาโดนเนี่ยประมาทเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง เขาโดนเพราะว่าเขาไม่ได้ให้คนบนเรือ
ในฐานะเขา เป็นผู้ครอบครองเรือนะ ไม่ให้คนบนเรือใส่เสื้อชูชีพ สวมชูชีพ อา
จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความประมาท
เบาหวิวเลยนะ ใช่ ซึ่งเขาสู้หลุดไง อะ
คนที่สองนะครับโรเบิร์ตนะครับกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ควบคุมเรือโดยไม่ได้รับใบอนุญาตก็คือขับขี่เรือแบบสลับกับขับกระปอนะฮะ
ไม่มีใช่ไหม นี่ยืนยันใช่ไหม ไม่มีมีแต่ของปอ ใช่
แม้แต่รอยนิ้วมือเดียว แต่โรเบิร์ตเขาก็ให้ให้ข่าวนะครับว่าเขาขับเรือ
เขาปฏิเสธครับ ปฏิเสธครับอ๋อเขาปฏิเสธเหรอ
เคยให้ข่าวว่าว่าขับแต่ว่าปฏิเสธเหรอ คนที่เป็นพยาน ในคดีนี้คือกติก
แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นกระติกมั้งเป็นแซนอะไรเนี่ย
บอกว่าเนี่ยโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือในเวลาดังกล่าว ใช่
ก็ไม่ได้ขับ ก็ไม่ได้ขับไง ถึงเวลาก็กลับคำก็ได้
วันนี้ตกใจนะ ถูกไหมแล้วก็แล้วอย่าลืมนะครับ
การที่แตงโมตกท้ายเรือเองเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ ที่
ถึงแม้จะเป็นโรเบิร์ตขับอะตามคำให้การของ พยานอะ ครับ
ก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่จะไม่สามารถที่จะไปควบคุม
ไม่ให้แตงโม ตกท้ายเรือได้เพราะว่า เขามีป้ายบอกว่าห้าม
ห้ามอยู่ตรงเนี้ยห้ามอยู่ตรงท้ายเรือ มันก็หลุดอีกอะ
มันไม่มีที่พวงมาลัยเป็นของโรเบิร์ตเลย มีแต่ของปอคนเดียว

ไม่มี ทั้งทั้งที่ก็เห็นอยู่นะ มือหนึ่งถือแก้วไวน์มือหนึ่งขับขับเรือกลางวัน เออ
แต่เขาขับกลางวันนะ ต้องอย่าลืมว่าขับกลางวันนะ
ที่เราเห็นในวีดีโอในในในวิดีโอที่บางแจ๊กมาเปิดอะ

ของแซนนะครับ ข้อหาเดียวที่แซนโดนคือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เมื่อวานไลฟ์ก็บอกว่าตำรวจแจ้งข้อหาอันเป็นเท็จให้กับยัดข้อหาให้กับแซนซะด้วยซ้ำนะ
จริงเขามองว่าแซนไม่ห้าม

ให้มานั่งตรงท้ายเรือเดี๋ยวตกอะไรเงี้ย

ในฐานะนักวิชาการก็กำลังบอกว่า

การออกหมายจับเนี่ยเป็นการออกหมายจับเพื่ออะไร

มันไม่มีหลักฐานอะไรที่มันบ่งชี้เลยว่า

ว่าแซนเล่าว่าเขานั่งอยู่ท้ายเรือ

ที่กล่าวข้อหาว่ากระทำโดยประมาท

เพราะว่ากลัวแซนฟ้องหลังจากนี้ไหมพี่อาจ ผม

ไอ้ซี่แตงโมตกท้ายเรือเป็นไปไม่ได้

ผมรอแซงกันตามเหลือกนะ

เป็นอย่างที่บอกว่าไม่เคยเจอแซนเลย

แล้วพี่เลวัดแสนไม่เอามาเปิดล่ะ

ค่ะ เราก็ดีใจกับเขาด้วย

จับนักการเมืองทุจริตเนี่ยง่ายกว่า ค่ะ
จับตำรวจ

แต่ว่าถ้าคุณยังยึดติดอย่างนี้